การเข้าสู่ตลาดโทรคมนาคมของประเทศไทย

เพราะว่าน่าจะเห็นกลยุทธ์การแข่งขันด้านราคา
ก็อาจจะต้องมีการปรับกลยุทธ์ในการบริหารธุรกิจด้วย
เพราะราคาประมูลในรอบนี้หลายคนมองว่าเป็นราคาที่สูงเหลือเกินนะครับ
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานโดยคุณกนกรัฐโกวิชัยครับ ราคาสุดท้าย เจ็ดหมื่นห้าพันหกร้อยห้าสิบสี่ ล้านบาท ผู้ชนะการประมูล บริษัท Jazz Mobile Broadband จำกัด ราคาสุดท้าย เจ็ดหมื่นหกพันสองร้อยเก้าสิบแปด ล้านบาท ผู้ชนะการประมูล บริษัท True Move Edge Universal Communication จำกัด
ทำให้ตลาดโทรคมนาคมมีผู้เล่นหน้าใหม่เข้ามาอีกหนึ่งเจ้า
ราคาประมูลรวมของคลื่นความถี่สองชุดเท่ากับ หนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง ล้านบาท
ประธานสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศหรือที่ ดี อาร์ ไอ วิเคราะห์ว่า
นอกจากเม็ดเงินมหาศาลที่จะนำเข้ารัฐแล้ว
การมีผู้เล่นหน้าใหม่เข้ามาในตลาดจะทำให้เกิดการแข่งขันด้านราคาเกิดขึ้น
ถือเป็นประโยชน์ต่อผู้บริโภค
แต่ราคาใบอนุญาตที่ทรูขอไปอาจทำให้ต้นทุนของทรูสูงกว่าการจ่ายค่าสัมปทาน
โทรคมนาคมที่ต้องจ่ายเฉลี่ยปีละ สามพัน ล้านบาท
อายุใบอนุญาต สิบห้า ปี เฉลี่ยต้องจ่ายปีละ ห้าพันแปดสิบหก ล้านบาท
นายกวีชูกิจเกษมรองกรรมการผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์บริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยวิเคราะห์ว่า
เนื่องจากมีคลื่นความถี่มากที่สุด
หลังจากนี้คงต้องติดตามว่า
และการทุ่มเม็ดเงินประมูลแสนกว่าล้านบาท
เพื่อให้ได้ใบอนุญาตทั้งคลื่น หนึ่งพันแปดร้อย และ เก้าร้อย
ทำให้เกิดความเสี่ยงต่อธุรกิจ
หากไม่ได้แย่งชิงส่วนแบ่งทางการตลาดมาได้ตามแผน
และไม่สามารถจ่ายปันผลได้
ที่ไม่ได้มาเล่น ๆ แม้ไม่ได้ต้องการขึ้นเป็นผู้นำตลาด
แต่การทำธุรกิจที่ได้ของมาแพงมาก

ต่อให้มีผู้ร่วมทุนที่มีประสิทธิภาพก็ตาม
คงต้องให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ว่า

ทำให้พื้นที่ในต่างจังหวัดไม่มีคลื่นความถี่ต่ำ
และต้องลงทุนติดตั้งเสาสัญญาณเพิ่ม

ลูกค้าไม่น่าจะย้ายค่ายหนีแน่นอน

จะเปิดประมูลคลื่นความถี่อีกหรือไม่
ทำให้คลื่นที่มีอยู่ในมือไม่เพียงพอรองรับ
กับฐานผู้ใช้บริการที่จะเพิ่มขึ้น
นายกวีเชื่อว่าหลังจากนี้ทั้งสี่บริษัท

ไม่เช่นนั้นจะดึงลูกค้าแต่ละค่ายไม่ได้